ต่อกันที่ความเชื่อดีกว่า
เรื่องพวกนี้นะคะ ว่ากันไม่ได้จริงๆเป็นเรื่องของความชั่วความเชื่อ ค่ะ
แล้วก็ตัวเลขเข้ามาเกี่ยวด้วยนะ
คุณโป๊งเหน่งเชิญยิ้มคุณผู้ชมนะคะภาพด้านหลังนี้ค่ะ
ถูกลอตเตอรี่มาแล้วหลายงวดติดกันนะคะคุณผู้ชม
แล้วก็เลยไปเปิดสำนักที่อยุธยานะคะเฮงปัง
ก็เลยถูกสลากินแบ่งรัฐบาลเจ็ดงวดติดคุณผู้ชม

งวดติดโอ้โหเดี๋ยวคงต้องตามไปขอเลขแล้วมั้งเนี่ย
แถมแต่ละงวดโกยเงินเป็นล้านด้วยนะ
แต่ว่าก็ดูด้วยนะว่าลงทุนเท่าไหร่นะงานนี้เจ้าตัวแจงไม่ได้โม้จริงนะ
พร้อมเปิดสำนักให้บันเทิงไทยรัฐค่ะ

ของก็ให้ดูว่าถูกจริง

มันก็เลยมาได้โชคตรงนี้ช่วยครับผม
ส่วนงานแสดงพี่ยังรับอยู่นะคะ ยังรับอยู่ครับ

คือแต่ก่อนพี่โป๊งเหน่งเนี่ยนะบอกเลยว่า
มีหนี้สินพรุงพลังเยอะมาก
พอมาเปิดสำนักก็เลยถูกนี่ค่ะลอตเตอรี่
ดเลยนะคะ แต่ว่าใครอยากรู้ว่าตัว
เลขนั้นมาได้ยังไง คืนนี้ห้ามพลาดจริงๆ พี่แจ๊กรีนของเราเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะ พาไปบุกถึงห้องบุกถึงสำนักเขาเออ ว่าจะมีตัว
ก็ต้องมีสติในการใช้จ่ายด้วยนะคะ
อยากจะรวยก็ต้องทำงานด้วยนั่นเองนะคะ